กู้ภัยตกใจแล้วนะ

เจอศพลอยน้ำมาคุณวรพร

ตกใจสองไอ้คิดว่าศพลืมตาครับ

โหเห็นภาพแรกนี่ก็
กู้ภัยมูลนิธิสว่าง

ศพแน่ลอยน้ำมาในแม่น้ำแม่กรอง

ไปเจอร่างของผู้หญิงลอยน้ำมาสภาพ

ทราบชื่อคือนางปิ่นทองปั้นพุ่มโพ
อายุสี่สิบห้าปีชาวตะบนลาดใหญ่

นางปิ่นทองหนาวสั่นพูดจา

เวชสุวรรณวัดทุ่งเศรษฐี

แล้วท่องคาถาบูชาท้าเวสวรรณกระทั่ง
นางปิ่นทองมีอาการสั่นเทิม

เสียงเข้มดังลั่นฮะ พูดออกมาคล้ายเสียงยักษ์ด้วยสรุปใจความได้ว่า
กูเห็นแล้วกูมาช่วยบ้านมึงมีของเยอะแต่ไม่กราบไหว้และดูแลเขา เขาจึงเข้าตัว

ออกแล้วออกไปเลย ออกไป ลูกออกไป
นี่แหละคุณผู้ชมผมให้ดูบรรยากาศตอนนี้เลย
นางสาวปฐุมพรวรากรอายุสามสิบปี
ลูกสาวเล่าบอกว่าที่ผ่านมาแม่เครียด
เครียดกับปัญหาส่วนตัวช่วงเย็นแม่บน
บอกถ้าแม่ตายแม่ตายเองจะเสียใจไหม
กระทั่งเธอออกไปทำธุระแม่ก็ไปตามหลาน
ออกไปตลาดแม่กรองกันจนรอจนมืดแม่ไม่กลับ
ก็ออกตามหานะครับเนี่ยฮะกระทั่งตอนเช้าเนี่ยมาเจอ
โอ้แม่ยังไม่ตายเขาดีใจมากเลย
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่านางปิ่นทองเนี่ย
ออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อคืนครับแล้วมากระโดดน้ำหวังจะฆ่าตัวตาย
เมื่อสามทุ่มครึ่งนะครับที่ท่าน้ำวัดช่องลม
ห่างจากจุดพบร่างไปประมาณสองกิโลเมตรญาติพยายามตามหาไม่เจอ
จนกระทั่งมาเจอนอนหงายพนมมืออยู่ในแม่น้ำแม่กรองนี่นะครับ
เอาจากนี้ ลูกสาวหลานดูแลนะดูแลใกล้ชิดนะครับ